สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะซึ่งเปิด
เปิดให้ลงทะเบียนเฟสสองเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
ก็เกิดปัญหาหลายคนบอกลงทะเบียนไม่ได้เลย
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจากอินเตอร์เน็ตช้า ค่ะ
มีนะมีรอบเก็บตกให้นะคะ

ล้านสิทธิ์จะเป็นคุณหรือเปล่า

ถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าคุณเติมเงินโทรศัพท์มือถือหรือยัง

เอาอย่างไรก็ตามนะคะยังไม่ได้ระบุวันว่าเป็นวันไหน
อีกไม่เกินสองสัปดาห์นี่แหละเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ
ส่วนคนที่ลงทะเบียนผ่านไปแล้วเมื่อวันที่สิบหกธันวาคม
ฉันน่าจะมีเงินอยู่ในนั้นแล้วล่ะ สามพันห้าร้อย บาท
แต่คุณแต่คุณไม่เคยเปิดใช้เลย ไม่ได้นะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ไม่ได้นะ
ที่คุณใช้สักนิดนึงสิบบาทก็ยังดี
ถือเป็นการยืนยันว่าหลังจากนี้ไปคุณได้เข้าร่วมโครงการแล้วเรียบร้อย
และจะได้ใช้เงิน สามพันห้าร้อย บาทไปทุกๆวันวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ถ้าคุณไม่ใช้วันนี้นะคุณจะถูกตัดสิทธิ์ทันที
นี่เป็นเงื่อนไขของกระทรวงการคลังนะคะ
สำหรับจำนวนสิทธิ์คงเหลือทั้งในระยะที่หนึ่งและระยะที่สอง
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า
มีสิทธิ์คงเหลือจากระยะที่หนึ่งจำนวนห้าแสนสิทธิ์
ระยะที่สองไม่ผ่านเกณฑ์อีกห้าแสนสิทธิ์
บวกกันมันก็ได้หนึ่งล้านแล้วนะคะ
บอกว่าต้องรอสรุปตัวเลขสิทธิ์คงเหลือทั้งหมดอีกครั้ง
แต่ประมาณประมาณนี้ประมาณหนึ่งล้านก่อนจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่
ประมาณอีกแล้วค่ะยี่สิบมกราคมนี้
และสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ทันที ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ
ชื่อนะคะฟังชื่อนะคะชื่อคล้ายแอปเลย
เราชนะแต่แอปไทยชนะแอปอีกแอปหนึ่งหมอชนะ
เราชนะก็คือการแจกเงินให้ประชาชนคนละ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน
จากนายกฤษดาจีนะจิวิจารณะประหลัดกระทรวงการคลัง
พูดถึงเรื่องนี้ค่ะเบื้องต้นมีสองกลุ่ม
ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเราชนะแบบไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอยู่ในระบบแล้ว สิบสี่ ล้านคน
และอีกหนึ่งกลุ่มผู้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่ง
ที่มีการยืนยันใช้สิทธิ์แล้วกว่า สิบสามล้านแปดแสนราย
หรือไม่เกินสิบห้าล้านรายแต่กลุ่มหลังนี้
ก็คือกลุ่มที่ได้มาตรการคนละครึ่งไปแล้วเนี่ย
จะต้องมาพิจารณาคุณสมบัติอีกที
ว่าจะผ่านเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือรอบนี้ด้วยหรือไม่

อกจากนี้ค่ะกลุ่มที่น่าจะได้เงินเยียวยาด้วย
อาชีพอิสระเกษตรกร ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
รวมถึงผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่จะได้รับสิทธิ์
แต่กลุ่มนี้ที่พูดมาทั้งหมดอาจจะต้องมีการลงทะเบียนใหม่นะคะ
โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่คลังเปิดไว้
อย่างเร็วที่สุดนะคะฟังนะคะภายในเดือนมกราคมนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องฟังข่าวทุกวันเลยนะคะ
และจะครอบคลุมแบบนี้ สอง เดือนด้วยกันค่ะ
ล่าสุดมีรายงานออกมานะคะบอกว่า
การจ่ายเงินเยียวยาประชาชน สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน
ที่ดิฉันอ่านเงื่อนไขไปทั้งหมดนี้
อาจจะแจกให้กับประชาชนเฉพาะในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดสีแดง
ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเท่านั้นค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เคาะออกมาก่อนนะคะจะประชุม สิบเก้า มกราคมนี้ค่ะ